รับขนมจีบสาระเป๋าเพิ่มไหมคะ ฮะ
นี่คุณพูดอย่างกับคุณเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ไม่ใช่รับขนมจีบสาระเป๋าเพิ่มไหม
ถ้าไม่รับเพิ่มก็จะพาไปอยู่ดี
เพราะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมไปทานขนมจีบสาระเป๋าที่อร่อยมาก
ขนมจีบเขานะไส้ ล้นทะลักเลยอะ

ไส้แน่นเลยอะแล้วความอร่อยของสาระเป๋าแป้งเขานี่นุ่มมาก
อยากทานใช่ไหมงั้นไปรับขนมจีบสาระเป๋าเพิ่มกันเลยจ้า

เปิดหม้อก็มีก็มีสาระเป๋ากับนมจีบไง

เคยไปฟังเพลงขอทานคุณเคยฟังไหม
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกอันนี้เปิดมามี
สาระเป๋าป้าสายันต้องบอกเลยว่าดังสุดในจุดนี้

ใช่แล้วเพราะว่าขนมของคุณป้าเขาเนี่ยนะคะ
อย่างสาระเป๋าเนี่ยแป้งหอมนุ่ม
ไส้นี่แน่นเลยนะยิ่งขนมจีบอย่างที่ดิฉันบอกนะคุณชนะ

รสชาติโอ้ยไม่ต้องพูดถึงอร่อยกลมแน่นอน
ที่สำคัญนะคะคุณขนมคุณป้าเขาไม่มีค้างคืน

ทำสดการันตีความอร่อยจากยอดขายค่ะ
ขายได้มากกว่าวันละสามร้อยลูกต่อวัน

นี่ไม่ธรรมดานะปั้นกันในมือเนี่ยโหเป็นระวิงเลยนะคะ
ขายดิบขายดีแบบนี้อยากจะรู้จริงว่าคุณป้าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรใช่ไหม
คุณป้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าสูตรป้าโอ๊ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอก
สูตรที่เอามาทำเนี่ยป้าก็ใช้วิชาแบบครูพักลักจำมานั่นแหละ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยเป็นลูกจ้างขายขนมจีบสาระเป๋า
แต่สิ่งที่ป้าใส่ใจจนทำให้ขนมของป้าอร่อยก็คือ
การที่ป้าเลือกใช้แต่ของดีของมีคุณภาพแบบเต็ม
เต็มให้กับลูกค้าแล้วก็ไม่หวงของ เวลาทำก็ทำสดสดไม่มีค้างคืนนั่นเอง
ก็เลยทำให้ขนมเนี่ยออกมาอร่อยลูกค้าก็ติดอกติดใจ
คือเรื่องของคุณภาพเนี่ยคุณป้าเขาใส่ใจมากนะคะ
ดูไส้หมูเขาสิ โอ้คุณเห็นไหม เนียนมากน่าทานมาก
ยังไม่หมดนะคุณใส่ใจในการทำแล้วแบบนี้คุณป้าใจดีมาก
ยังไง เผยแพร่วิชาการทำขนมจีบสละเปาให้กับเพื่อนบ้านด้วยอะเหรอ
เพื่อนบ้านเนี่ยก็ทำขนมจีบสาระเป๋าขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย
คุณป้าเขาไม่คิดว่ามันจะแบบเอ๊ะเขาจะมาขายแข่งหรืออะไรนะไม่อยากให้เพื่อนบ้านมีงานทำสร้างรายได้ได้
เห็นแบบนี้บอกเลยว่าดิฉันเริ่มอยากไปเรียนกับคุณป้าแล้ว

ใครอยากจะมีอาชีพเสริมหรืออยากจะเรียนทำขนมจีบสาระเป๋าหรือสนใจจะซื้อรับประทานได้หมดเลย
ติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก สอง หก แปด สี่ ร้านขนมจีบซาลาเปาป้าสายันจังหวัดพะเยาค่ะ
ป้าสายันนะครับบอกเลยกินกันน้อยแต่กินนาน
ขอบคุณค่ะคุณป้าบอก
น่ารักจริงคือทำแล้วขายดียังจะมีกระจิตกระใจเผื่อแผ่
ให้กับคนรอบข้างได้ขายได้รวยไปด้วยกัน
เปิดหม้อมาเนี่ยอยากจะได้น้ำจิ้มจิ๊กโฉเลยอะ

ขนมจีบสาระเป๋านะโอ้โห อยากกระโดดลงไปในซึ้ง โอ้โห
ขนาดนั้นคุณจะกลายเป็นไส้ขนมจีบนะคะ

ริงใครแวะเวียนไปที่พยาวก็ไปอุดหนุนกันได้